แม่บ้านพารวย คุณคิมทิพดาจันทจรุมพงศ์เจ้าของขนมไทยภายใต้ชื่อดีเซิร์ตเพิ่มไอเดียสร้างสรรค์พัฒนาขนม

หกหลักต่อเดือน กลับเข้าสู่ช่วงที่สองกับแม่บ้านพารวยค่ะ
แล้วตอนนี้นะคะเรายังอยู่กับคุณคิมค่ะ
เจ้าของแบรนด์ดีเสิร์ตนั่นเอง

ทำขนมไทยเป็นสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างนี้

ชอบขนมกล้วยที่สุด

อายุของเขาประมาณไหนดีนะคะที่จะมาทำขนมชนิดนี้

ตอนนี้ทุกอย่างครบหมด

เริ่มแรกคือต้องไงก่อนคะคุณคิมค่ะ แป้ง
แป้งที่ใช้คือแป้งข้าวเจ้านะคะ
ข้าวเจ้าก็คือข้าวที่เรากินนะคะสมัยก่อนมันก็เป็นของที่หาได้ง่าย
เป็นหลักคนไทยกินข้าวมาตั้งแต่โบราณ
ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไป
ค่ะ ชอบมากเลยขนมถ้วย

แป้งมันด้วยแต่ใส่น้อยกว่า

แล้วก็ น้ำตาล น้ำตาล

แล้วแต่ขนาดค่ะแต่ละอันมันไม่เท่ากัน

ขออนุญาตใช้มือนะคะกินล้างมือแล้ว
ล้างมือแล้วคุณคิดมือเล็กเนอะ

ใช่ถ้าเราชอบ สัมผัสกล้วยอะค่ะ
แบบมีเป็นชิ้นเราก็ไม่ต้องให้ละเอียดมาก

ก็เอาให้ละเอียดเลยแล้วก็กะทิค่ะ

และอย่างนี้คือความแตกต่างของร้านดีเสิร์ตกับร้านอื่นนี่เราแตกต่างกันยังไงคะขนมของเรา
เอ่อ จริงแล้วก็คืออยู่ที่ความพิถีพิถันในการ เลือก อืม

ใช่ค่ะสูตรเราพยายามไม่ให้หวานมาก
คือคนไทยจะติดภาพขนมไทยพวก

ทองหยิบทองหยอดฝอยทองแล้วก็จะรู้สึกว่า

ละมุนลิ้นนั่นทำมาได้ไงอะคะ นี่

รส ลิ้นมันรู้ว่ามันละมุนแล้วก็ไม่หวานมาก
คุณคิมขานอกเหนือจากเรื่องของขนมหวานที่ว่าไม่ทำให้หวานจัดแล้วอะนะ
อันนี้คุยกับคุณคิมว่าอาหารไทยปัจจุบันก็ติดหวานทั้งนั้นเลยอะ
แล้วรสชาติจริงเนี่ยนะคะที่คุณคิดไปเรียนมานี่เขามีหวานนำอย่างนั้นป่ะฮะ
จริงมันก็ต้องแล้วแต่ว่ามันคือตัวอะไร
แต่ละคนไหมเนาะแต่ละคน

มันต้องอยู่ว่าถ้าเกิดไม่อันไหนที่ไม่ควรหวานเขาก็ไม่หวานใช่ไหมคะ?

ผักหวานกะทิ หวานกะทิ ใช่หวานมาจากกะทิไม่ใช่หวาน

แล้วก็ความเข้มข้นของพริกแกงอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ

มันก็จะทำให้มันข้นยากเพราะว่ามีของเหลวเยอะค่ะ

หรือว่าถ้าขี้เกียจเราใส่แป้งเยอะมันก็มันก็จะแข็งเป็นก้อนเหมือนกัน

ถามนิดนึงนะคะอย่างของขนมฝรั่งอย่างนี้
เกิดเราทำเป็นเค้กอะไรเขาจะใช้ตะก้อ

มันจะต่างไหมคะถ้าเกิดใช้มันจะให้ความ

ทดลองแล้วจริงก็ใช้งานได้นะคะ

แต่สำหรับถ้าเราทำที่บ้านปริมาณไม่เยอะ
ถ้าใช้เครื่องก็อาจจะดู

อุ้ย อุ้ยอย่างนี้ อะมันดูละมุน

ระหว่างนะที่คุณคิมเนี่ยกำลังนั่งผสมส่วน

ก็ใช้บนเตานี้หลายคน

ก็จะมีรูให้ไอน้ำเนี่ยขึ้นมา
ใช้การสุกด้วยระบบไอน้ำเด็ก

จักจริงๆเหรอแม่ ซึ้งเหรอ ตอนเด็กๆเราทำอะไรจะอุ่นอะไรเนาะ ไม่ค่อยรู้จักนะ เออ ใช่นี่หมดแล้ว หมดแล้ว

ปิดฝา เมื่อก่อนสมัยตอนเด็กๆเราต้องมาอุ่น

ตอนนี้บอกว่าบนเตาเนี่ยพร้อมแล้ว

ค่ะหิวค่ะอยากกิน โอ้โห

คุณคิมมีสองไซส์เนอะสองแบบ

เราต้องแบบเทไปให้เต็มถ้วยไหมคะหรือว่านิดนึงเดี๋ยวมันจะฟูขึ้นเอง
เกือบเกือบเต็มค่ะ เกือบเกือบเต็มไม่ต้องเต็มมากคุณผู้ชม
มันมีความหนึบอะ เนอะ
เอาเลยค่ะ เมื่อซึ้งร้อนได้ที่แล้วก็ถึงคิวที่คุณคิมค่อยๆหยอดขนมกล้วยลงไปจนเกือบเต็มถ้วย
และจากนั้นก็นึ่งทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ
ครบยี่สิบนาทีแล้วมาดูหน้าตาขนมกล้วยโอ้

เมลมากเลย

ฝีมือเรื่องการทำขนมเนี่ยเราไม่สู้

แต่คุณแม่เนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวรอดู

แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาดัดแปลงรูปทรงของขนมกล้วยกัน
ว่าจะออกมาหน้าตาเก๋ไก่ขนาดไหนช่วงหน้ากลับมา